เรามาติดตามเรื่องราวของการปราบปรามไม้เถื่อน
ไปลุยตรวจสองบริษัทใหญ่ในจังหวัดปฐุมธานี
พบไม้ต้องห้ามนำมาแปรรูปทั้งแกะสลักเฟอร์นิเจอร์
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี

แล้วก็บริษัทไทยโยธาสามสิบเจ็ดจำกัด
ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
จากการตรวจสอบทั้งสองบริษัทนะครับ
พบไม้แปรรูปแล้วก็ผลิตภัณฑ์แกะสลัก
จากไม้ขนาดใหญ่ไม้ท่อนเฟอร์นิเจอร์ไม้

ได้รับการร้องเรียนว่ามีการครอบครองไม้ห่วงห้าม
และจากการเข้าตรวจสอบที่อาคารสำนักงาน ซึ่งเป็นอาคาร สาม ชั้นของบริษัทไทยไลท์บล็อกแอนด์แพนเนลจำกัด พบว่ามีไม้ผิดกฎหมายจำนวนหนึ่ง ส่วนที่
ษัทไทยโยธา สามสิบเจ็ด จำกัด พบไม้ซึ่งส่วนใหญ่แปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับจำนวนมากอยู่ในโกดังแห่งนี้
ได้ประสานกรมป่าไม้ให้มาตรวจสอบให้ละเอียด
เรื่องต้นได้อายัดไม้ทั้งหมดไว้ก่อนและห้ามเคลื่อนย้ายเพื่อรอการตรวจสอบ
รวมทั้งการทำงานในช่วงกลางคืนว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับ
ด้านของนายพงศรดนุพิทักษ์ผู้มนวยการศูนย์ป่าไม้ปฐุมธานี
สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ห้าสระบุรี
เปิดเผยครับว่าได้มีการตรวจสอบการจดบันทึกขนาดไม้ที่พบ
ไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนแล้วและจะได้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งจะให้ความเป็นธรรมแก่เจ้าของบริษัททั้งสองแห่ง
โดยในวันนี้ครับจะนำเอกสารสิทธิ์การครอบครองมาแสดง
ถึงว่าทางเจ้าของบริษัทนะจะนำมาแสดงให้แก่เจ้าหน้าที่ได้เห็นได้ดูได้รับทราบกัน
ซึ่งหากไม่มีเอกสารมาแสดงหรือพบว่าเป็นเอกสารที่ผิดกฎหมาย
ก็จะต้องดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ